ผู้ชมครับมาดูตรงนี้หน่อยคนนี้ก็ไม่มีเงิน

น้องเพิ่งอายุสิบสี่เป็นผู้ชายไม่ทำงานเนี่ย
แต่ว่าไปเป็นตีนแมวนะฮะไปขโมยของเขา
แล้วปีนหลังคาร้านเขาร้านโทรศัพท์มือถือจะขโมยของ
มันก็ต้องเปิดฝ้าเพดานนะเปิดกระเบื้องหลังคาลงมา

นี่หัวติดอยู่นี่ตัวห้อยลงมานี่
เอาหัวลงไม่ได้ แล้วไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่รู้ว่ามันติดตรงนี้ เอ้าแล้วมันร่วง

ขามันลงมาได้ไงวะ มันติด
เหล็กดัดมันจะออกได้ หัวมันติดเหล็ก ไม่ตอนเข้ามันเข้าได้ตอนออกออกไม่ได้ แขนจะหมดแรง เอาเก้าอี้มาให้ผมยืนเลย ตอนออกไปดิ ไม่ได้ได้อย่างนั้นแหละ แล้วเข้ามาทำไม ตกมาจากไหน แล้วเข้ามาทำไม ตกมา ตกมาจากฟ้า คือดิฉันต้องต้องสงสารก่อนหรือต้องต้องรู้สึกยังไงก่อนคะ นั่นน่ะสิ
แม่ด้วยความเคารพนะครับทุกผู้ชมฮะ
คือบางท่านดูคลิปนี้แล้วบอกแม่จะสงสารหรือจะสมน้ำหน้า
หรือจะเอายังไงดี แต่ก็ต้องสงสารเขาไว้ก่อนนั่นแหละ
นี่ถ้าเจ้าของร้านเขาไม่มาเจอเนี่ยเผลอเนี่ย
ห้อยลงมาเนี่ยคอติดกับเหล็กดัดนี่ขาดอากาศหายใจแล้ว
เหมือนเหล็กแบบมันค้ำคอตัวเองตายนะ
ติดเหล็กดัดอยู่ข้างบน ใช่
นี่เขาต้องเนี่ยเอาตัวเหวี่ยงขึ้นไปเพื่อจะเกาะไว้อะ
แล้วบอกผมไม่ไหวแล้วครับพี่หาเก้าอี้มาให้ผมยืนหน่อย
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือผู้ชายคนนี้อายุเพิ่งสิบสี่นะครับ
นี่ไงติดแบบโอ้โหติดแบบนี้น่ากลัวจริง
ต้องหาอะไรมารองเอาไว้ให้ยืนเนี่ยแล้วต้องตัดเหล็กดัดนะฮะ

คือไม่คิดว่าตัวลงได้เลยไม่คิดว่าหัวจะลงไม่ได้ไง
ที่เจ้าของร้านที่เขามาช่วยกันเนี่ยคนแถวนั้นบอกอ่าแล้วลงมายังไงทำไมแล้วขึ้นไม่ได้มันยังไง

ไม่มีแรงจะดันขึ้นไปแล้วไง ต้องมาตัดเหล็กแล้วช่วยเขานะฮะท่านผู้ชมครับ ใช่ปีนลำบากค่ะ
นี่เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือในตลาดนัดวังหมีตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสพวังน้ำเขียวก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
เรียกกู้ภัยอย่างเดียวไม่ได้เจ้าของร้านบอก

เพราะนี่คือขโมยต้องเรียกตำรวจด้วย นี่ฮะ เด็กชายอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ เป็นวัยรุ่นแถวละแวกนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยชอบลักเล็กขโมยน้อยร้านค้าในตลาดนัดวังหมี ทำแบบนี้เป็นประจำ
ครั้งนี้คงคาดว่าร้านปิดแล้วไม่มีใครเห็นก็แอบปีนมาบนหลังคาเข้าฝ้าเพดานแล้วจะหย่อนตัวผ่านเหล็กดัดกับฝ้าเพดานลงมา
ทีนี้มันติด หัวติดนะฮะ ลงมาไม่ได้ก็ห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่
คือโชคดีนะฮะที่เจ้าของร้านเนี่ยเขามาดูแล้วเขามาเห็นพอดีนะฮะ
ช่วยไม่ทันห้อยอยู่อย่างนั้นเนี่ยตายเลยนะน้องเอ้ย ครับเออ นั่นน่ะสิอ้าวดูไว้นะคะ อย่าไปทำมันเลยขโมยของขโมยของอะนะคะ